ด้านหลังของเราแท็กซี่กลางต่อยผู้โดยสารโมโหปิดประตูรถดัง
เหตุผลแค่นี้จริงเหรอปิดประตูรถดังกลายเป็นเรื่องเป็นราวบานปลายแบบนี้
ค่ะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะคุณ เดือดมากคุณบุ๊กอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะฝ่ายโชเฟอร์บอกถีบรถผมทำไมถีบรถผมทำไม
ฝ่ายหญิงก็บอกว่ามาตบฉันก่อนทำไม ถ้าฟังแบบนี้ก็คือเหมือนโชเฟอร์เนี่ยไปตบฝ่ายหญิงก่อน
ฝ่ายหญิงก็เลยนี่ไปถีบรถของเขาประมาณนี้ใช่ไหมคะ
แต่เรื่องราวมันใช่แบบนี้หรือเปล่าล่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่สนบางนากรุงเทพนะคะ
แต่คดีไม่คืบไงผู้โดยสารคนนี้ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลอีกทางหนึ่ง
เพื่อขอความเป็นธรรมนี่เราก็ต้องลงพื้นที่ไปพูดคุยนะคะ
เราไปคุยกับเจ้าของคลิปแล้วเธอก็เป็นผู้เสียหายชื่อว่าคุณวิยดานะคะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนศรีนครินทร์ช่วงบริเวณก่อนถึงคาน
ทางข้ามแยกถนนลาศาลนะคะ วันเกิดเหตุเธอเล่าแบบนี้
จากบ้านพักย่านเทพารักษ์จะไปทำธุระแห่งหนึ่ง
พอมาถึงถนนศรีนครินตรงนี้ก็มีการก่อสร้างด้วยนะคะ
เพื่อจะไปทำธุระทีนี้ยังไงต่อ
เธอบอกว่าเอ๊ะเธอรีบไงเห็นท่าทางรถแท็กซี่เนี่ยคือขับช้ามาก
เธอคาดว่าความเร็วที่รถแท็กซี่รถแท็กซี่ใช้ตอนนั้นเนี่ย
อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็นานโอ้ถ้า ก็ช้า

บอกว่าใช้ความเร็วสักประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทั้งที่ถนนโล่ง แล้วโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยก็มีอาการเบลอเหม่อลอย
บอกแบบนี้นะคะก็เลยบอกโชเฟอร์ไปว่า
ช่วยเร่งหน่อยได้ไหมต้องรีบไปทำธุระ
แต่โชเฟอร์กลับตอบคือลักษณะด่าเธอด้วยครับ
ขับไวไปเดี๋ยวก็ชนคันอื่นหรอกอยากให้รถไปชนหรือไง

เธอก็เลยตอบกลับไปว่าเฮ้ยพี่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก

คนขับก็เถียงมาไม่หยุดเลย
เธอเล่าแบบนี้นะอันนี้ฝั่งเธอพูดนะคะ
ทีนี้เธอก็เลยบอกว่างั้นขอลงจากรถ
เหมือนจะเปลี่ยนเปลี่ยนคัน
แล้วตอนนั้นค่าโดยสารอยู่ที่หกสิบเก้าบาท

แล้วรถแท็กซี่คือโชเฟอร์

เธอก็เลยทวงถามไปอตังท้อละหนึ่งบาท
โชเฟอร์กลับมาตอบกลับมาว่ากูไม่ให้
เท่านั้นแหละค่ะใช่ค่ะ

พอเธอจะเปิดประตูออกก็เปิดไม่ได้เพราะอะไร
น่าจะเป็นแบบคล้ายแบบล็อกเด็กไว้อะค่ะ

ทีนี้คนขับรถแท็กซี่ก็เลยลดกระจกให้เธอ
เอื้อมมือเปิดประตูจากข้างนอกก็เลยเปิดได้

คนขับรถแท็กซี่เนี่ยมาหาว่าเธอเนี่ยปิดประตูแรง
แล้วโชเฟอร์ก็เลยชกหน้าเธอไปหนึ่งครั้ง

ด้วยความโมโหเธอก็เลยกระโดดถีบที่กันชน

แล้วเหตุการณ์ก็เลยบานปลายเป็นไปตามคลิปนี้เลย
คือปัญหามันโหสะสมนะอยู่ในรถ
หลายอย่างประเดประดังนะฮะ
เธอโดนต่อยนะคะแล้วโชคดีมากที่มีพลเมืองดีเข้ามาห้ามไว้

เขาแบบเบอร์เหม่อลอยอะค่ะขับแบบลอยๆอะค่ะขับรถเหมือนคนลอยๆจริงๆอะค่ะก็ปิดประตูปกตินะคะแล้วทีนี้เขาก็เลยลงมาปุ๊บเขาบอกว่ามึงปิดประตูเสียงดังเขาก็มาต่อยเลยต่อยเลยอะค่ะแล้วคุณก็เป็นผู้ชายอะค่ะแล้วมาชกต่อยกับผู้หญิงมันมันไม่มันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ รู้สึกแบบว่าความไม่ปลอด
นี่ค่ะส่วนความคืบหน้าคดีเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เธอบอกว่าไปแจ้งความไปแล้วใช่ไหมในสอนอบางนาเนี่ยนะคะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย
ผู้กำกับสนบางนาบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายแล้ว